คุณผู้ชมคะวันนี้กกตได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง
สอสอแบบบัญชีรายชื่อนะคะ
ที่ได้รับการจัดสรรที่นั่งในส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อ
ซึ่งกรกตก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับสูตร
คำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อด้วยนะคะ
กรกตบอกว่าใครเห็นว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ไปใช้สิทธิ์ร้องเรียนตามกฎหมายได้
ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าแต่ละพักการเมืองได้กี่ที่นั่ง
เพาะในส่วนของสอสอบัญชีรายชื่อก่อนนะคะ
พลังประชารัฐได้สิบแปดที่นั่งอนาคตใหม่ห้าสิบ
ประชาธิปัตย์ สิบเก้า พรรคภูมิใจไทย สิบสอง
เสรีรวมไทยสิบที่นั่งพักชาติไทยพัฒนาสี่ที่นั่ง
พักเศรษฐกิจใหม่หกที่นั่งพักประชาชาติหนึ่งที่นั่ง
พักเพื่อชาติ ห้า ที่นั่ง พักรวมพลังประชาชาติไทย สี่ ที่นั่ง
พักชาติพัฒนาสองที่นั่งพักพลังท้องถิ่นไทยสามที่นั่ง
พักรักผืนป่าประเทศไทยสองที่นั่ง
พักพลังปวงชนไทยและพักพลังชาติไทยพักละหนึ่งที่นั่งนะคะ
คือในจำนวนนี้เนี่ยมี สิบเอ็ด พรรคการเมือง
ที่ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน
แต่ได้รับการจัดสรรที่นั่งด้วยพักละหนึ่งที่นั่ง
บางพักประมาณสามหมื่นคะแนนก็ได้ ใช่ค่ะ
กรกตก็เลยต้องชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของสูตรการคำนวณ
คือพักที่ได้พักละหนึ่งที่นั่งก็มี
ประชาพิวัฒน์ ไทยศรีวิไล พลังไทยรักไทย
ครูไทยเพื่อประชาชนประชานิยมประชาธรรมไทย
ประชาชนปฏิรูปพลเมืองไทยประชาธิปไตย
ใหม่พลังธรรมใหม่ไทยรักธรรม

ทีนี้ค่ะรองเลขาธิการกรกตนายแสวงบุญมีบอกแบบนี้นะคะ
บอกว่ากรกต ยึดสูตรคำนวณตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ
ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
ส่วนเหตุผลที่จัดสรรให้พรรคที่ได้คะแนนต่ำกว่าส
พึงมีก็คือต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยค่ะ
ก็ให้ดูตามความวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
กรณีไม่สามารถจัดสรรจำนวนสสได้ตามรัฐธรรมนูญกำหนด
ก็ให้ใช้วิธีคำนวณตามมาตรา
ร้อยยี่สิบแปด กกต.ก็เลยใช้ตามนั้น
กรกตก็เลยบอกว่าใครเห็นว่าไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ไปใช้สิทธิ์ร้องเรียนตามกฎหมายได้
ทีนี้ค่ะถ้ามีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งใหม่

ก็จะนำคะแนนที่ได้มาคำนวณบัญชีรายชื่อเพิ่ม
ซึ่งอาจจะทำให้ผลที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้
เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ

ระหว่างสอสอแบบบัญชีรายชื่อกับสสเขตที่ประกาศรับรองผล

ก็จะได้ที่นั่งตามนี้ค่ะ เพื่อไทยเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่นั่ง
อันดับหนึ่งนะคะ อันดับสองพลังประชารัฐ หนึ่งร้อยสิบห้า ที่นั่ง
อนาคตใหม่ แปดสิบ ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ ห้าสิบสอง ที่นั่ง
ภูมิใจไทย ห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง เสรีรวมไทย สิบ ที่นั่ง
ชาติไทยพัฒนา สิบ ที่นั่ง เศรษฐกิจใหม่ หก ที่นั่ง
ประชาชาติ เจ็ด ที่นั่ง เพื่อชาติ ห้า ที่นั่ง
รวมพลังประชาชาติไทย ห้า ที่นั่ง ชาติพัฒนา สาม ที่นั่ง
พลังท้องถิ่นไทยสามที่นั่งรักผืนป่าประเทศไทยสองที่นั่ง
ก็มี สิบสาม พรรคการเมืองนะครับที่ได้สสหนึ่งที่นั่งจากบัญชีรายชื่อนะฮะ

พลเมืองไทยประชาธิปไตยใหม่พลังธรรมใหม่แล้วก็พรรคไทยรักธรรมนะฮะ
คือทั้งหมด ห้าร้อย คนทั้งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อ
เท่ากับกรกตรับรองผลอย่างเป็นทางการ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คน
เพราะว่าเขตเหลือหนึ่งเขตปาร์ตี้ลิสต์เหลือที่ว่างอีกหนึ่งนะ
ก็คงจะรอคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พรรคเพื่อไทยวันนี้ออกแถลงการทันทีนะครับ
คัดค้านวิธีการคำนวณของกกตที่ให้พักที่ได้คะแนนเสียงต่ำกว่า
คะแนนสอสอพึงมีเจ็ดหมื่นหนึ่งพันคะแนนแล้วไปได้สอสอเนี่ย
โดยพักเพื่อไทยระบุว่า แม้สารรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่า
มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่า
ด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหลักในมาตรา เก้าสิบเอ็ด
แต่สารรัฐธรรมนูลก็ไม่ได้วินิจฉัยลงไปในรายละเอียด
ถึงวิธีการคำนวณว่ากกตสามารถคำนวณให้กับพรรคการเมืองที่มีคะแนนส
สพึงมีต่ำกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนจะได้สสได้
ดังนั้นจึงต้องยึดหลักเกณฑ์วิธีการคำนวณที่ไม่ขัดต่อหลักเกณฑ์
ที่บรรยัติไว้ในกฎหมายหลักก็คือรัฐธรรมนูลในมาตรา เก้าสิบ
เพื่อไทยเห็นว่าการดำเนินการของกรกตเข้าข่ายจงใจปฏิบัติหน้าที่
และใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
จึงจะใช้ช่องทางดำเนินการตามกฎหมายต่อกรกตในทุกช่องทางต่อไป
ก็คงจะมีการยื่นเรื่องฟ้องร้องกันนะฮะสุดท้ายคงต้องไปตีความอีกครั้งที่สารรัฐธรรมนูญนะครับ
ส่วนบรรยากาศการมารับหนังสือรับรองจากกรกตเพื่อไปรายงานตัวที่สภานะครับ
ประชาธิปัตย์เพื่อไทยพลังประชารัฐเนี่ยเดินทางมากัน
วันนี้ก็มานะฮะนี่ก็เป็นที่จับตาเพราะว่า
เป็นตัวเต็งของการไปนั่งตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรนะฮะคุณสุชาติตันเจริญ
เจ้าของฉายาพ่อมดดำคุณพ่อของคุณมดดำคชภาพิธีกรชื่อดังนะครับ
ซึ่งคุณสุชาติก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมอาสาทำหน้าที่นี้เพราะมีประสบการณ์ทำงานได้ทันที
จากนี้ไปก็ต้องไปจับตาเรื่องการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลนะฮะว่าใครจะรวบรวมเสียงข้างมากในการจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ